มาดูเรื่องนี้กันนะฮะจริงมีผู้ชายคนหนึ่ง
โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เตือนภัยแถวเมืองเอกมรังสิต
เขาไปพักอยู่บ้านเพื่อนแล้วปรากฏว่าโอ้โหตีหนึ่งกว่า
มีโจรย่องเบาเข้ามาด้านหลังบ้าน
แล้วมาฉกโทรศัพท์มือถือของเขาไปโชคดีจับตัวไว้ได้
โจรคนนี้เป็นผู้หญิงใส่ชุดแบบชิสุกะ
สรุปสุดท้ายโจรคนนี้น่าคุ้นเป็นใคร
เดี๋ยวมาบอกคุณผู้ชมแต่ดูคลิปที่ผู้ชายคนนี้จับโจรหน่อยนะครับ

พี่พี่พี่ขอสาบานไม่มีตังค์อะค่ะยังไงก็

แต่ค่ะ ค่ะจริงๆค่ะพี่สาบานพี่ไม่ได้เข้าตั้งใจมาขโมยของค่ะ พี่ไม่ได้อะไรไปจริง ๆ ค่ะ ถ้ามีอะไรมีรูปพี่ก็ลงได้เลย พี่ขอร้องค่ะ เอาดีๆพี่
นี่แหละครับโจรสาวชิสุกะ
ใช่แล้วไม่ใช่แค่แต่งตัวนะเสียงก็โอ้โห
แล้วก็มัดผมแกะอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าถูกจับได้แล้วนะครับ
หลังจากที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาจับโจรได้

วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคืนวันเสาร์ที่สิบเจ็ดตุลาคม
เวลาตีหนึ่งสี่สิบผมโดนโจรย่องเบาแอบ
แต่สามารถจับตัวได้ทันก่อนจะหนีนะครับ
เล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นผมไปนอนบ้านเพื่อนแถวมลังศิษย์นี่แหละฮะ

คืนนั้นนั่งดูบอลอยู่ชั้นหนึ่งของบ้านอยู่คนเดียว
จังหวะนั้นกำลังจะเตรียมออกไปถอยรถเข้าบ้าน

ตอนแรกนึกว่าเพื่อนลงมาดูบอลด้วยกันหรือเปล่า

ปรากฏพอเดินเข้าไปดูเจอผู้หญิงคนนี้คุณ
ผู้หญิงวัยกลางคนมาในชุดชิสุกะ
เข้ามาทางประตูหลังคือห้องครัว
ในมือกำลังหยิบโทรศัพท์ไอโฟนและหูฟังของเขาอยู่พอดีเลย

เมื่อคุยสอบถามก็มีอาการพูดจาวกวนไปมา
โกหกไม่หยุดจึงไปแจ้งตำรวจให้มารับตัวนะครับ
ทีนี้เขาสำรวจตรวจสอบบ้านของเขาปรากฏว่า
มีกำแพงหลังบ้านเป็นรูใหญ่เบอร์เริ่มเลย
ผู้หญิงคนนี้จะสามารถ มุดเข้ามาได้นะครับ เข้ามาได้
เจ้าของบ้านนะฮะก็บอกว่าตอนเกิดเหตุ

แต่คิดว่าเป็นคนป่วยนะจึงไม่ติดใจเอาความ

การพูดลักษณะแบบนี้
มันเหมือนเห็นที่ไหนคิดไม่ออกว่าเป็นใคร ผมเอ๊ะ นานไปไหม สุดท้ายมีการเฉลยแล้วครับ ผู้หญิงคนนี้ คุณผู้ชม คุ้นไหมนี่นี่นี่ นี่ ค่ะ
ใช่พิษบูในคอนโดเจ็ดตัวคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
จำได้สิฮะข่าวใหญ่ข่าวโตพิษบูในคอนโดเจ็ดตัวที่เธอเลี้ยงเอาไว้นะครับ
เป็นข่าวออกมาเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ
และเป็นข่าวเรื่องของสุนัขพันธุอยู่ในคอนโดลูกบ้านก็กลัว
และทีนี้พอจะแยกสุนัขพันธุออกจากเจ๊หงเจ๊หงก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ
และท้ายที่สุดก็ปีนี้ก็มีข่าวว่านำร่างภูริดา
ซึ่งเป็นสุนัขพิษบูตัวรักของเธอเก็บไว้ในรถจนขึ้นอืดแล้วขับตระเวนไปทั่วนะครับ
อ้าวเหตุการณ์นี้ก็สรุปสุดท้ายรู้ว่าโจรสาวชิซุกะเนี่ยคือเจ๊หง ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่คอนโดมิเนียมที่พักของเจ๊หงนะครับปรากฏว่าไปคอนโดมาไม่พบเจ๊หงฮะ
พบเพียงรถยนต์ของเจ๊หง

จอดอยู่ด้านข้างในลานจอดรถ
ทีนี้เราก็ไปสอบถามเพื่อนร่วมคอนโด
เพื่อนร่วมคอนโดคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็
เธอบอกว่าเธอก็เป็นเพื่อนกับเจ๊หงด้วยเหมือนกันนะ
ตอนที่อยู่คอนโดด้วยกันก็มีการพูดคุยกันบ้างเจอกันบ้างนะครับ
เธอบอกก็ไม่น่าเชื่อนะ
ว่าจะเป็นเจ๊หงจริงเมื่อดูจากคลิปแล้ว
เพราะว่าเจ๊หงไม่น่าจะมีนิสัยไปขโมยของนะครับ
ไม่ได้เป็นคนรักเล็กลักเล็กขโมยน้อย

หรืออาจจะเป็นการเข้าใจผิดตามที่เจ๊หงบอกในคลิปหรือเปล่า

ก็สนิทกับน้องระดับหนึ่ง ส่วน

แล้วรถเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ

แต่ปกติพี่เห็นการใช้ชีวิตประจำวันของน้อง
น้องจะมีวินมอเตอร์ไซค์แต่ว่าถ้า
ถ้าเกิดว่าไปแบบนี้พี่ไม่รู้ว่าเขาใช้รถเขาหรือเปล่านะคะ
อืม
เห็นคลิปแล้วเป็นไงเชื่อในในคลิปที่เห็นหรือว่าอะไรไหมครับ

ก็ไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าน้องไม่มีนิสัยแบบนั้น
เพราะว่าพี่ก็สนิทกับน้องระดับหนึ่ง
แต่จริงแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วคือเขาไม่มีนิสัยรักเล็กขโมยน้อย
อาจจะเป็นความเข้าใจผิดอย่างที่เขาบอกจริง
หรือว่ายังไงพี่ก็ไม่ทราบเพราะว่าพักนี้พี่ไม่ค่อยได้คุยกับเขาอะค่ะ

เพราะนักข่าวถามว่าเจ๊หงอยู่คนเดียวหรือเปล่า
พี่เกดซิลินก็บอกว่าก็มีเหมือนแฟนเข้ามาอยู่บ้างนะ
แล้วก็แม่มาอยู่บ้างนะครับ
เราก็ถามแล้วพี่เกดสิรินรู้ไหมตอนนี้เจ๊หงอยู่ไหนนะครับ

เพราะว่าพี่เองไม่ได้อยู่คอนโดมาหลายวันแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าเจ๊หงไปไหนแล้วนะฮะ
ขณะที่ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคง

นางรัชนีวชิระภูชัย

ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาพูดคุยกับเจ๊หง
เพื่อประเมินดูอาการต่างด้วย
ว่าจะหาทางช่วยเหลือเจ๊หงได้อย่างไรบ้างนะครับ